พอมันเกิดขึ้นแบบนี้มันก็กระทบกับวิถีชีวิตของคนทุกกลุ่ม

ก็จะมีเรื่องของงานทำบงทำบุญอะเนอะ
อย่างวันนี้วันพระเองแน่นอนก็จะมีผู้เท่าผู้แก่เดินทางไปวัดไปทำบุญตักบาท

การจะเข้าไปก็ต้องแหม่ตรวจอุณหภูมิกันหน่อย

เพราะว่าแน่นอนผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่ถ้าติดเชื้อแล้วอาการมันจะซุดได้ง่าย

เป็นกลุ่มเสี่ยงที่สุดที่จะเสียชีวิตจากโรคนี้

เอาปินตรงปินโตไปทำบุญวันนี้วันพระที่พิสุนโลกครับภาพนี้ก็เป็นวันตรุษไทย
มีการเตรียมคนไปทำบุญกันแต่ว่าเขาก็มีคนไปคัดกรองนะครับ
ก็มีประชาชนเดินทางไปทำบุญกันโดยเฉพาะผู้สูงอายุนี่แหละครับ
ก็มีการสวมหน้ากากอนามัยแต่งตัวไปวงไปวัดกันเตรียมต่าง
แต่ก็มีติดป้ายแบบนี้คัดกรองให้คำแนะนำแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
เจลล้างมือไว้ให้ก่อนจะเข้าไปในสาราเพื่อเป็นการป้องกัน
พระท่านเองก็ประกาศแบบนี้ว่าทุกคนต้องทำตัวอย่างไรเพื่อให้มีความปลอดภัย

ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมานะฮะวันนี้นายวิเชียรจันทรโนไทยครับ
ท่านผู้ว่าเองก็เป็นประธานในพิธีบวงสวงอนุสวรีเท้าสุรนารีหรือว่าย่าโมครับ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
เนื่องในวันฉลองวันแห่งชัยชนะเท้าสุรนารีประจำปี สองพันห้าร้อย
อีกทั้งก็เป็นการขอพรจากย่าโมครับ
ขอให้ทั้งคนโคราชแล้วก็คนไทยทั้งประเทศเนี่ยปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า ด้วยครับ
ทั้งนี้ครับในพิธีบวงสวงก็มีทั้งข้าราชการนะประชาชนไปร่วมพิธีกัน
คนที่จะไปร่วมพิธีแน่นอนต้องตรวจวัดอุณหภูมิด้วยแล้วก็ยืนห่างกันหน่อย
สวมหน้ากากอนามัยด้วยเพื่อความปลอดภัย กิจกรรมในงานนะฮะก็มีการจัดขึ้น ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนของทุกปี
แต่ปีนี้เลื่อนการจัดงานออกไปอย่างไม่มีกำหนดก็คือวันนี้แค่มากราบสักการะเพียงวันเดียวนะครับ
ปิดท้ายกันที่ปัตตานีครับลงไปที่ใต้ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองปัตตานีครับและประชาชนจิตอาสาร่วมกันทำความสะอาดภายในและรอบๆมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี
โดยเฉพาะปัตตานีพบผู้ติดเชื้อเจ็ดรายแล้วแล้วก็มีผู้ต้องสงสัยรอผลอีกจำนวนหนึ่ง
นายมรยะหวันโซะนะฮะเป็นอิหม่ามประจำมัสยิดกลางปัตตานีก็บอกว่ามัสยิดเนี่ยมีการออกข้อห้ามสำหรับคนที่จะไปละหมาดคือ
ห้ามผู้ที่มีอาการป่วยอาการไอตัวร้อนหรือเดินทางกลับจากต่างประเทศเดินทางไปละหมาดที่นี่โดยเด็ดขาด
ส่วนคนที่ไปละหมาดอาบน้ำละหมาดให้เสร็จเรียบร้อยจากบ้านแล้วก็นำผ้าปูไปเองทุกครั้ง
นอกจากนี้งดการสัมผัสมือในการสลามในการทักทายตามศาสนาด้วยนะฮะงดจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มกันเป็นจำนวนมากภายในมัสยิด
เพื่อร่วมแรงร่วมใจกันหยุดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อะตอนนี้ทุกภาคส่วนก็กำลังให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะครับ